ก็ยิงกันครับที่ระยองนะคะเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หอพักเป็นลักษณะห้องเช่าแห่งหนึ่ง
หอพักเนี้ยมีผู้หญิงคนนี้เขาอาศัยอยู่อืม
แฟนนุ่มมาหาครับมาหาแล้วทะเลาะกันทะเลาะเสียงดังแล้วมันก็คงไปรบกวน
รำคาญเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้แหละ

ก็มาคุยมาเจรจาว่าอย่าทะเลาะกัน

แต่ฝ่ายชายก็กลายไปเป็นทะเลาะกับคนที่ดูแลหอพัก

เพราะคนดูแลหอพักมีปืน

คนดูแลหอพักที่ยิงเขาเนี่ยก็หนีไปไหนก็ไม่รู้

นี่ไปห้ามแต่ตัวเองพกปืนไปแล้วยิงใส่เขาเลย

เนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงดึกคืนที่ผ่านมา

ตำรวจสพนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุยิงกัน
เป็นลักษณะห้องเช่าอยู่หลัง๗๑๑ซอย๑๓
ที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ
ทางกู้ภัยรมใจปู่อินระยองก็เข้าไปตรวจสอบ

เนี่ยค่ะวันนี้ทีมข่าวของเราไป
ไปเจอกับทางอาสาสมัครมูลนิธิสว่างพรกุศลระยอง
ซึ่งเป็นคนที่นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ชื่อว่านายวุฒิพัฒน์นะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่ไปถึงเนี่ยนะ
นายนัชชาพุ่มเหรียญอายุ
ถูกกระสุนปืนไม่รู้ขนาด

หงายจมกองเลือดอยู่บนพื้น
แล้วก็เจอปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่ปลอกหนึ่ง
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
แล้วก็มีคนเจ็บนอนอยู่หายใจ เป็นคือเป็นหายใจโรยริน แล้วก็มีคนประคองอยู่และนี้ผมกับทีมแพทย์ทีมพยาบาล
ของโรงพยาบาลนิคมก็เข้าไปที่เกิดเหตุแล้วก็เห็นที่ศีรษะนะครับมีรอยอ่าเป็นรอยกระสุนปืนนะครับที่ยิงเข้าไป แล้วก็ช่วยกันปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับคนที่พักอยู่ใกล้ๆกับหอพักที่เกิดเหตุ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตัวคนเจ็บมาหาแฟนสาวที่อยู่ที่นี่เป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุเขาทะเลาะกันแล้วเสียงมันดังจริงนะ
ก็เสียงดังรบกวนคนอื่นที่อยู่ในหอพัก
นายนิทัศน์ผู้ก่อเหตุอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นคนดูแลหอพักค่ะ เข้ามาห้าม
แต่ตัวคนเจ็บอะนายนัชชาไม่พอใจก็เลยกลายเป็นไปทะเลาะกับคนดูแลหอพักแทน
ซึ่งนายนิทัศน์คนดูแลหอพักมีปืนชักปืนออกมาเลยคือปืนเขาเหน็บอยู่ที่เอวอะค่ะ
ยิงเข้าที่หัวของนายนัชชา จนนายนัชชาก็ล้มคว่ำนอนจมกองเลือด
ทีนี้ผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปไม่เห็นแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะคะ
ตอนช่วงเย็นนะคะทีมข่าวของเราเดินทางไปที่โรงพยาบาลระยอง
ไปเจอกับครอบครัวของคนเจ็บก็เลยสอบถามอาการคนเจ็บ
คุณหมอก็บอกว่าตอนนี้คนเจ็บเสียเลือดมากต้องให้เลือดต้องรอให้อาการคงที่ก่อน
หลังจากนั้นจะต้องผ่าตัดเปิดกระโหลกค่ะ
บาดแผลเป็นรอยกระสุนไม่ทราบขนาดยิงเข้าที่หัวด้านขวา
กระสุนถากออกด้านหลัง ไม่ได้มีหัวกระสุนฝังค้างอยู่ด้านในนะคะ
ถ้าอาการคงที่ถึงจะผ่าตัดเปิดกระโหลก
ก็เธอกับแฟนนุ่มก็จะดื่มกันแหละดื่มเหล้าอะไรแบบนี้พอเมาก็ทะเลาะกันบ่อย
ตอนเกิดเหตุเธอเลิกงานตีหนึ่งได้แล้วแฟนนุ่มก็มาหาก็นั่งดื่มกันต่อจนเมา
ตีสองทะเลาะกันแฟนนุ่มของเธอผลักเธอล้มเธอลุกขึ้นมาเพื่อจะมีเรื่องกับแฟนนุ่ม
เพื่อนเพื่อนที่นั่งดื่มด้วยกันก็มาห้ามนายนิทัศน์ผู้ก่อเหตุเป็นคนดูแลหอพักก็เข้ามาห้ามเข้ามาช่วย
แต่กลายเป็นว่าแฟนหนุ่มของเธอก็ทะเลาะกับตัวคนดูแลหอพักอะค่ะมันก็เลยบานปลายถึงขั้นมีเหตุยิงกันแบบนี้
ตอนนี้เนี่ยค่ะตำรวจก็ตรวจสอบประวัตินายนิทัศน์ที่เป็นคนดูแลหอพักแล้วก็เป็นผู้ก่อเหตุนะคะพี่อุ๋ยคือนายนิทัศน์เนี่ยอยู่ในช่วงประจำการทหารเกณฑ์ที่ชลบุรี หนีทหาร หนีทห ครับ อืมเอา
แล้วมาเป็นคนดูแลหอพัก ก็เลยคาดว่าพอหลังก่อเหตุก็หนีกลับไปอยู่ในค่ายทหาร

เบื้องต้นคาดว่าเป็นแบบนั้นนะ

ก็ให้ทหารเขาคุมตัวไว้ให้เลย ใช่ฝากหน่อยนะคะ
ถ้าเจอหนีเข้าไปในค่ายทหารจริง
แล้วหนีทหารมาแล้วโอ้โหมายิงคนอย่างนี้เลยนะ